คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่ข่าวนี้บ้างแต่ว่าข่าวนี้ไม่เครียดไม่ได้จริง
เป็นเรื่องราวของคุณไอซ์สรรยูนะคะพี่ชายคุณไอซ์สรรยู
โจรบุกขึ้นบ้านอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครั้งที่สองแล้วคุณผู้ชมค่ะ
โดยเมื่อสองวันก่อนคุณไอซ์ก็ออกมาโพสต์ภาพกล้องวงจรปิด
บ้านของพี่ชายแถวก็ซอยอุดมเดชค่ะจังหวัดสมุทรประการนี่แหละ
ตีนแมวบุกเป็นครั้งที่สองแล้ว
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูตามภาพเลยนะคะ
โจรเนี่ยเดินเข้ามาทางด้านหน้าบ้านแบบชิวประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของบ้าน
คือรู้มุมไปหมดอะ เออถอดออกเลยอะ
ก่อนเดินเข้าไปรื้อค้นของในบ้าน
โดยเหตุเนี่ยเกิดเมื่อตอนตีสามครึ่งกำลังหลับสนิทกันเลยจ้ะ
แล้วก็พี่ชายไอซ์นะคะก็ได้ไปแจ้งความแล้วด้วย
หลังจากที่โพสต์เรื่องนี้ก็มีเพื่อนดาราเข้ามาถามถ่ายกันมากมายเลย
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ได้สอบถามอัปเดตเหมือนกัน
ไอซ์บอกว่าก็ยังไม่ได้ตัวคนร้ายเลยครับ
แม้จะได้เงินไปแบบไม่กี่บาทไม่กี่ตังค์ไม่กี่พันนะนะ
แต่ก็ทำให้คนในบ้านเนี่ยหวั่นใจว่า
จะเกิดซ้ำร้ายอีกหรือเปล่าเพราะอันตรายจริงๆ

ผวากันไป เพราะว่าอย่างบ้านพี่ชายไอซ์ก็ครั้งที่สองแล้ว

ยังคุยกันอยู่กับที่บ้านว่าดีนะว่าแบบว่า
พี่ชายแบบไม่ไม่ได้แบบเดินลงมา
วันนี้เดี๋ยวมีเพื่อนบ้านไปแจ้งความอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อวานเมื่อวานที่คุยกันก็คือมีเพื่อนบ้านเขา
ส่งกล้องวงจรปิดมาให้อะไรมาให้แล้วก็เข้าไปในบ้านเขาด้วย
ทำมาหากินก็ลำบากกันอยู่แล้วอย่ามาเป็นขโมยขโจนกันเลยเนาะ
ถึงเป็นเงินหลักพันไม่กี่ บาทเนี่ยแต่ ยุคสมัยเนี้ยโอ้โหหลักพันนี่มีค่ามากนะคุณผู้ชม อืม ค่ะ อืม ค่ะ